ไปดูที่อุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ

คือเขาบอกว่าเมียจะขอหย่า
เขาก็บอกเอ้าอยู่จะมาหย่ากันอย่างนี้ได้ยังไง

เมียบอกนี่ไงมีรายเดอร์อยู่

ตำรวจควักมีดออกมาสองเล่ม
วิ่งไล่แทงไล่ฟันรายเดอร์ค่ะ
เดี๋ยว เออมึงโยนมาดิเล่มนึงอะ
มานี่มา มานี่มา มานี่มา มานี่มา เอาโอเค มานี่มา รบกวนเหรอ ตีดิตีดิ บ้าหรือเปล่า ใครเล่มึง มีสองเล่
แล้วมึงเป็นไง มึงเป็นไง มานี่มานี่มา

แล้วตอนท้ายคว้าจอบจะไล่ฟันไล่จาม

คลิปนี้ถูกโพสต์ในเพจสนามยิงปืน
ดามปิยพันธ์อุบลราชธานี

ที่เราเขียนว่าตำรวจเนี่ยคือเขาแต่งกายครึ่งท่อนเลยนะคะ

ปลายแหลมกระจอกวิ่งไล่แทงชายรายเดอร์อยู่รอบรอบรถเก๋ง
คือเหมือนวิ่งไล่กันไปไล่กันมาวนอยู่ตรงนั้นนะคะ
ตรงนี้เป็นบ้านเช่าที่อยู่ในอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ทีนี้คนที่เขาถ่ายคลิปได้คือบ้านอยู่แถวนั้น
เขาได้ยินเสียงคนทะเลาะโวยวายกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
แล้วดูแล้วรู้สึกว่ามันดูจะบานปลาย
ถ่ายคลิปไว้ก่อนเขาบอกตอนเกิดเหตุเนี่ยบ่ายโมงเมื่อวานนี้
เขาไปปะยางที่หอพักตรงข้ามจุดเกิดเหตุพอดี
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันคิดว่าเรื่องชู้สาว
แอบดูสักพักนึงอืมไม่น่าแล้วล่ะ

แล้วมึงเป็นไง
บ้านมันห่างกันแปดเมตรครับกับที่ผมอยู่ตรงนั้น
เห็นตั้งแต่เอามีดสองข้างไล่ฟันกันแล้วก็ท้าทายกัน
ผู้ชายสองคนเถียงกันเรื่องผู้หญิง
ไอ้คนเก่าที่ถือมีดคู่เนี่ยใส่ชุดตำรวจครึ่งท่อนเนี่ย
มีพกซองปืนเนี่ย ไล่แทงผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้วก็ตะโกนด่ากัน

ไอ้ผู้ชายฝั่งนั้นก็ตะโกนด่ากลับมาว่า คือมันตะโกนด่าแล้วมันก็วิ่งรอบรถครับ ไล่แทงกัน มึงเลิกแล้วมึงหย่าแล้วทำไมมึงไม่จบ ประมาณนั้น
เขาบอกมาดูเลยนี่นี่ดูความเสียหาย
มอเตอร์ไซค์เอ่ยรถเก๋งเอ่ยประตูหน้าต่างบ้านเบิ้ล
โดนทุบทำลายหมดเลยที่เห็นตอนท้ายคลิป

เป็นตำรวจยศสิบตำรวจโท อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นตำรวจตชดในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
คือสิบตำรวจโทคนนี้เนี่ยเขามานัดเคลียร์ปัญหาเรื่องหย่ากับภรรยาวัยยี่สิบห้าปี
พอมาถึงก็มีปากเสียงทะเลาะกันเลย
ฝั่งสิบตำรวจโทก็ถามภรรยาบอกว่าถ้าจะหย่าใครจะเป็นพยานให้
ฝั่งภรรยาก็บอกว่านี่ไงธวัชชัยที่เป็นรายเดอร์นี่ไงเขาจะเป็นพยานให้
ตำรวจโทเขาก็เลยหันกลับมาหารายเดอร์เลยบอกว่าพร้อมที่จะตายแล้วใช่ป่ะ
ถึงเข้ามายุ่งเรื่องชาวบ้านแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่ายุ่งเนาะ
เท่านั้นค่ะสิบตำรวจโทชักมีดออกมาสองเล่มแล้ววิ่งไล่แทงเขาเลย
เข้าที่สีข้างหนึ่งแผลด้วยโชคดีนะคะที่ไม่ลึกมาก

หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีเขาก็มาเกลี้ยกล่อมจนสุดท้ายสิบตำรวจโทนายนี้ก็ยอมมอบตัวค่ะ
เจ้าตัวก็สารภาพบอกว่าเขาอยู่กินกับภรรยาเขามาเนี่ย
จนมีลูกกันหนึ่งคนและลูกอายุสามขวบ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเขาไปพักอยู่ที่บ้านของภรรยาที่อำเภอพิบูรมังสาหาร
แต่ภรรยาไม่อยู่บ้านก็เลยวีดีโอคอหา
พอวีดีโอคอลหาปุ๊บแม่จะคุยกับภรรยาให้ชื่นใจ
ภรรยาสวนกลับมาเลยบอกว่าเราหย่ากันเถอะ
แล้วเดี๋ยวจะให้ธวัชชัยที่เป็นรายเดอร์เมื่อสักครู่เป็นพยานในการหย่าให้
เขาบอกเขาโมโหมากก็เลยเก็บข้าวของออกจากอำเภอพิบูรมังสาหาร
ที่เป็นบ้านของภรรยาไปแวะซื้อมีดที่ห้างสรรพสินค้าสองเล่ม

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถาน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายนะคะ
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วยตอนนี้คุมตัวฝากขังศาลจังหวัดอุบลราชธานีแล้วค่ะ